นอกจากที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับไปทำอาหารแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีบริการมาปลนเปลือบรรดาเหล่าสุนัข
ด้วยรถขายของว่างสุนัขเคลื่อนที่ครับ
ซึ่งปกติตอนนี้หลายเมืองใหญ่ของสหรัฐ
เราก็จะเห็นรถขายอาหารคน
แต่ว่าตอนนี้ก็มีอาหารของสุนัขแล้ว
ซึ่งก็จะทำให้เจ้าของไม่ต้องทิ้งสุนัขเอาไว้ที่รถ
หรือว่าที่บ้านอีกต่อไปนะครับ

ที่นี่ก็มีอาหารว่างของคนไว้ให้บริการด้วยครับ
นับเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนนิยมเลี้ยงสุนัขกันมาก

ธุรกิจต่างที่เกี่ยวกับเพื่อนที่ซื่อสัตว์ของมนุษย์

รวมถึงธุรกิจรถขายอาหารเคลื่อนที่
ซึ่งเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายจากเฉพาะแค่คน
กลายมาเป็นการขายอาหารให้กับน้องหมาเพิ่มขึ้นด้วย
เริ่มเปิดตลาดขายอาหารให้แก่เจ้าตูบมานานกว่าสิบเดือนแล้ว
โดยมีเมนูสุดฮิตอย่างเท้าไก่ทอดคอเป็ด
ของโปรดของบรรดาเพื่อนสี่ขาไว้รอเสิร์ฟเป็นประจำ
ส่วนเจ้าของสุนัขถ้าเกิดหิวขึ้นมา
ร้านนี้ก็มีเมนูของว่างสำหรับคน
ทั้งกาแฟและคุกกี้อบไว้คอยบริการเช่นกัน
ดอนฟอร์ดเจ้าของรถขายอาหารคันนี้บอกว่า
ช่วงนี้เธอและสามียังคงนำรถออกมาขายเพียงวันละรอบก่อน
แต่อาจจะพิจารณาเพิ่มรอบขายอีก
ถ้าหากความต้องการของลูกค้ามีเพิ่มมากขึ้น
เธอเล่าว่าอาหารที่ทำขึ้นเพื่อสุนัข
เธอจะดูแลในเรื่องส่วนผสมต่างเป็นอย่างดี
โดยจะคัดสรรแต่ส่วนผสมที่มีคุณภาพ

แต่ละชิ้นจะมีความนุ่มซึ่งน้องหมาต้องชื่นชอบ
และแม้ว่าธุรกิจรถขายอาหารสำหรับสุนัขจะไม่ใช่เรื่องใหม่
และมีรถขายอาหารแบบนี้มากมายในเมืองอื่น
แต่ฟอร์ดมองว่าการที่เมืองเซียเทิลเป็นเมืองที่ประชากร

รวมทั้งยังมีการจัดพื้นที่สำหรับรถขายอาหารอย่างเป็นระเบียบ
ทำให้เธอมองว่าที่นี่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจแบบนี้
อกจากนี้ฟอร์ดยังมองว่าตลาดของกิจกรรมหรือการค้า
ที่เปิดโอกาสให้เจ้าของสามารถใช้เวลาร่วมกับสุนัขของพวกเขาได้
น่าจะมีโอกาสขยายตัวได้มากขึ้น
และต่อไปนี้เจ้าของสุนัขคงไม่จำเป็นต้องทิ้งสัตว์เลี้ยงแสนรักของพวกเขาไว้ในรถ
หรือต้องทิ้งไว้ที่บ้านอีกต่อไปแล้ว
เพราะพวกเขาสามารถไปไหนมาไหนด้วยกันได้ทุกที่
อย่างไรก็ตามฟอร์ดยอมรับว่ารูปโฉมของสินค้ารวมทั้งรถขายอาหารของเธอ
ยังคงทำให้เกิดความสับสนอยู่บ้าง
เพราะบางครั้งก็มีลูกค้าทั่วไปที่ไม่ได้เลี้ยงสุนัข
เข้าใจผิดมาซื้ออาหารว่างของสุนัขจะไปรับประทานเอง
โดนัทชีสจิ๋ว เพรสเซลที่ทำมาจากฟักทอง
รวมทั้งคุกกี้เนยถั่ว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่ลูกค้าส่วนใหญ่
อุดหนุนไปฝากเพื่อนรักของพวกเขา
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน